หลายคนไปขอพรขอโชคขอลาบถูก
สมหวังกันไปก็เอาน้ำแดงเอาผ้าแพร่เอาสบายมาถวาย

งานนี้เอามาถวายแม่ตะเคียน

ชื่อว่าสารตะเคียนทองพระมเหสีมณีจันทร์

เป็นร้านอาหารชื่อดังในตะบนคุ้งกระถิ่นจังหวัดราชบุรีนะคะ
เขาร่ำลือกันว่าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ถึงขั้นสร้างปฏิหารมากมาย

ว่ากันว่าใครมากราบไหว้ขอโชคแล้วเนี่ยจะสมหวังนะ
บางคนได้รางวัลใหญ่เป็นแสนเป็นล้านก็มี
นอกจากนี้ก็ยังมีคนมาขอเรื่องความรัก
หน้าที่การงานการค้าขาย

ใบตองรีบไปราชบุรี

ขอเรื่องของความรัก

แต่ที่น่าแปลกนี่คืออะไรรู้ไหม
ใครก็ตามที่ขอพรกับเจ้าแม่แล้วเนี่ย

เอาห่อหมกทะเลมาถวายมาแก้บน
ค่ะ เขาบอกกันชาวบ้าน
เขาบอกกันว่าเจ้าแม่จะชอบมาก
ปรานมาก จริงห่อหมกค่ะ

ถ้าใครคิดว่าอยากจะขอพรกับเจ้าแม่

เตรียมห่อหมกทะเลมาถวายเลย
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
เราก็ไม่ได้ยืนยันฟันทงอะไรนะ
แต่ถ้าอยากจะไปขอพรเพื่อความสบายใจกันเอง

แต่มีเรื่องเล่าขานมาอีกนะ

เจอดีจริงเขาบอกว่าเจ้าแม่เนี่ยตามไปถึงบ้านเลยนะ
เจ้าแม่หรือเจ้าหนี้เนี่ย
แต่ว่างานนี้เนี่ยไปถึงที่บ้านวันโกนวันพระไปดึกดื่น
เขาบอกว่าจะเห็นเป็นผู้หญิงแต่งกายใส่ชุดไทยมารำหน้าศาล
เอากันแล้วก็ว่ากันไปนะเรื่องราวลี้ลับ

มันเป็นเรื่องความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ค่ะจ้า